คุณผู้ชมคะโหเรื่องนี้ที่อุดรธานี
เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีค่ะ
ไปยกพวกมาและไปรุมทำร้ายเด็กผู้หญิงอายุสิบสามปี อ้าว

โอ้โหยังทำร้ายจิตใจน้องเขาด้วย
เพราะบังคับให้น้องผู้เสียหายเนี่ย

ไปโพสต์ประจานในโลกโซเชียล
โอ้โหนี่คือสิ่งที่เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ยกพวกมาทำอะค่ะ

สาเหตุคือกลุ่มที่มาก่อเหตุเนี่ย
กล่าวหาน้องผู้เสียหายว่าไปแย่งสามีเขา แย่งสามี

สิบสี่ และอีกคนสิบสาม อุ้ยตายแล้ว สิบสี่ ใช่ ไปหาว่า

ดูเหตุการณ์ค่ะ บอกกูบอกเลยว่ามึงได้เอาน้ำเหล้าบอโอ๊ยมึงเลยทอกสะพันคืออย่าง อีหลี มันตัวเด้อ
ถ้าถ้ากูถ้ากูไปเห็นก็ สองสามรอบสองสามรอบคือบอกคือบอก
กูบอกมึง กูขอเธอเดียวได้บ่ขอเธอเดียวได้
ทีบยอดหนาวเนี่ย
ข้อเสือมึงออกมาไม่อยากให้เขาตีมึง เอออย่าปาก ไม่อยากให้เขาตี
เลยต้องไปแจ้งความอีกรอบที่สภ.บ้านดุงก็เลยกลัวว่าโอ้โหนี่รอบสองแล้วนะ จะคืบหน้าไหมเนี่ยเลยส่งคลิปส่งเรื่องร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนให้ช่วยตามเรื่องให้อะค่ะ ครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราเลยตามเรื่องให้นะคะ ลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องบีนามสมมุติผู้เสียหายวัย สิบสาม ปี
น้องอยู่กับคุณปู่และคุณย่าพ่อกับแม่ทำงานอยู่กรุงเทพ
ค่ะคุณปู่ของน้องที่เสียหายเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งสองครั้ง
ครั้งแรก สิบสอง มิถุนายน หลานสาวถูกรุมทำร้ายร่างกายถูกบังคับให้ถอดกางเกง
คือตอนนั้นครอบครัวไม่รู้เรื่องนะหลานสาวไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก
ครูที่โรงเรียนนำคลิปมาให้ปู่กับย่าดูว่าเนี่ยน้องโดนแบบนี้
ปู่กับย่าบอกจุกจนพูดไม่ออกเลยอะ
ส่วนสาเหตุที่หลานสาวถูกทำร้ายก็คือ
ทางฝั่งคนก่อเหตุที่เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่อะค่ะ
มากล่าวหาว่าหลานสาวไปแย่งในโจ๊ก สามีของเธอ
ในโจ๊กอายุตั้งห้าสิบสองแล้วเนี่ยเนี่ยในโจ๊ก
ปู่บอกมันไม่จริงเลยมันไม่จริง
ปู่บอกว่าปู่ก็ไปแจ้งความนะคะไอ้
เรื่องแรกที่มันเกิดขึ้น สิบสอง มิถุนายนเนี่ยตำรวจเรียกมาไกล่เกลี่ย
แต่มันไกลเกลี่ยกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้
แล้วจนถึงตอนนี้เรื่องมันยังไม่คืบหน้าเลย
เรื่องแรกมันยังไม่คืบหน้ามันยังไม่จบ
เหตุการณ์ที่สองมาอีกสิบสองตุลาคม
หลานสาวไปซื้อของที่ร้านถูกดักทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ

แล้วจนเนี่ยจะเดือนนึงแล้วเนี่ยเรื่องที่สองมันก็ยังไม่คืบ
ตกลงยังไงเนี่ยสองครั้งสองคราทำไมคดีมันยังไม่คืบ
ตำรวจบอกปู่ว่าไปเอาหลักฐานมาเองสิ

โอ้โห ปู่บอกเรื่องนี้มันมันโหดร้ายเกินไปอะ
จากหลานสาวจะถูกทำร้ายบาดเจ็บทางร่างกายอะเนาะ
แต่ทางจิตใจหลานสาวคืออายมากไม่กล้าไปโรงเรียน
ไม่กล้าออกนอกบ้านกลัวจะถูกทำร้ายอีกค่ะ
ดำเนินคดีที่สุดถึงที่สุด
มันประจานโห บังคับให้ถอดเสื้อถอดผ้าถ่ายคลิปออกประจาน
มันผิดพรบคอมพิวเตอร์นี่

มันกล่าวหาลูกหลานผมเสีย
พอมันจะปัด คดีของมันออกมันใช่ไหม คน
โอ้ยขนาดเขา นี่หลานผมสิบสองเอง

เขาเป็นแฟนกันจริงไม่ใช่เป็นแค่แฟนด้วยนะพี่อุ๋ยอยู่กินกันมาสามปี
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ลูกสาวอายุขวบหนึ่งแล้ว
อยู่มาสามปีเหรอ เอาตอนนี้น้องอายุสิบสี่ ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเหรอ
แล้วมีลูกด้วยกันคนนึงอายุขวบนึง แต่แม่เขาบอกแม่เขารับรู้ใช่ไหม
แต่แม่บอกว่าเลิกกันไปแล้ว เมื่อสามเดือนก่อน
เพราะในโจ๊กวัยห้าสิบสองคนนี้ถูกจับข้อหาครอบครองและจำหน่ายยาเสพติด
ถูกจำคุกสิบห้าปีอยู่เรือนจำบางขวาง เลยเลิกกัน ตอนนี้ติดคุกอยู่
ก็เลยถามว่าเอาแล้วลูกสาวแม่อยู่ไหนอะตอนนี้
แม่บอกอ๋อลูกสาวแม่ตอนนี้ไปอยู่กับแฟนหนุ่มคนใหม่
อ่า ที่จังหวัดหนองคายค่ะ
แม่บอกว่าลูกสาวแม่ก็ยอมรับแหละว่าไปทำร้ายร่างกายน้องเอจริง
ทำร้ายร่างกายน้องบีผู้เสียหายจริงๆขออภัยเป็นนามสมมุตินะ
สาเหตุคือเรื่องหึงหวง หึงหึงคนไหนก็
ก็คนนั้นวัยห้าสิบกว่าเขาติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอ คือแม่บอกว่าก็ลูกสาวแม่
รู้มาว่าน้องบีอะมาคุยกับ แฟนหนุ่มในเชิงชู้สาว
เคยมาคุยในอดีตมาคุยมาขอเงินครั้งละพันครั้งละพันห้า
ก็เลยหึงหวงทะเลาะตบตีอันนี้ลูกสาวแม่ยอมรับ
ไกลเกลี่ยกันไปแล้วนะฝั่งน้องผู้เสียหายเรียกเงินหมื่นนึง
ครอบครัวแม่ไม่มีเงินไม่มีจ่าย มันก็เลยไกล่เกลี่ยไม่ลงตัว
ว่าเขาถอดเอง ลูกสาวเราจะขู่ไหมว่าถ้าไม่ถอดเนี่ย
จะตีให้ตายจะอะไร ไม่ เห็นว่าถอดเอง
เคยห้าม ก็บอกว่าให้มันแล้วแล้ว ห้ามว่าไงบ้างครับตอนนั้น
แล้วมันจบกันไป แต่ไม่คิดว่ามันจะตีกันอีก
เพิ่งมาบอกเมื่อวานเนี้ยว่าได้ไปโรงพักครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเห็นว่าทางเราก็เคยไปขู่เขา
ว่าแบบเออเราเองโทษทีนะครับเป็นแบบคนที่แบบมีอิทธิพลเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มี อืมเราไม่เคยขู่เขาเลย ไม่เคย
คือเอยังหึงเรื่องในอดีต ซึ่งอดีตหนุ่มวัยห้าสิบสองนี่ก็ติดคุกอยู่ด้วย เรื่องเก่า อืม
ซึ่งเอก็มีแฟนใหม่แล้วด้วย และเอยังตามไปหึงแล้วไปทำร้ายเขาอย่างนี้
แหละค่ะพี่อุ๋ยสองครั้งค่ะมิถุนายนครั้งหนึ่ง ช่วงกลางเดือนตุลาคมอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีถามทางตำรวจนิดนึงก็แล้วกัน
ที่คุณปู่ของน้องผู้เสียหายบอกว่าตำรวจบอกให้ไปหาหลักฐานเองใช่ไหมคะ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นทั้งสองครั้งแล้วทำไมคดีมันยังไม่คืบหน้าเลย
ตำรวจสพบ้านดุงบอกว่าคือพอได้รับเรื่องแจ้งความอะค่ะ
ก็ดำเนินคดีนะคะแต่มันเป็นเรื่องของเยาวชนด้วย
ก็ต้องมีการสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพจะมีการนัดคุยกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้อันนี้ตำรวจบอก ล่าสุดสำนักงานบ้านเด็กและเยาวชน
จังหวัดอุดรธานีบ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดอุดรธานี
ก็เลยมาคุยกับน้องผู้เสียหายก็บอกให้น้องย้ายไปอยู่โรงเรียนใหม่ไหม
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ประสานให้ก็กลัวว่าถ้าน้องยังอยู่โรงเรียนเดิม
ก็ไม่แน่ใจว่าน้องจะเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะคะ
แล้วก็จะถูกทำร้ายอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้